คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่คู่จิ้นที่บอกเลยว่า
ฟินไม่หยุดไม่หย่อนจริงค่ะ
ล่าสุดนี่ค่ะมีโมเมนต์มาให้แฟนอย่างเราได้ฟินกันอีกแล้ว
กับการขึ้นเครื่องบินส่วนตัวส่วนตัว
คือเขาไปทำงานที่จีนแบบปุบปรับงานด่วนไง
พีพีก็ได้เปิดใจในงานอีเวนต์นะ
ที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ว่าทริปที่ไปจีนเนี่ยพี่จริงมันเป็นงานด่วนมาก
แล้วทางสปอนเซอร์เนี่ยเขาจัดให้บินโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
เป็นรูปนี้ค่ะนอนอ้าปากหว่อแบบนี้เลยเธอ

ได้ยินแบบนี้แฟนคลับใจคอไม่ดีเลย
พี่บอกว่าพี่จ๋าหนูแค่แซวขำ
มีการบอกให้ลบทรงลบสิวกันเรียบร้อยด้วย
ไม่ได้นอยกันจริงจังนะคะเพราะฉะนั้น
เห็นเขาตื่นมาบีบคอหนูทำร้ายร่างกายหนูก็ถามเขาแล้วว่าลงได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เอ่อลบสิวให้เขานิดหน่อย บิวกิ้นก็เขาก็น่ารักแหละเขาก็ไม่ค่อยแกล้งอะไรพีมาก เออเขาแกล้งกันเล่นๆนะอย่าจริงจังนะ

เพราะเร็วนี้อาจจะมีข่าวดีพีพีโคจรมาร่วมงานกับบิลกินอีกครั้งก็เป็นได้
เอาล่ะแฟนคลับเตรียมเฮกันได้เลยนะ
เขามีโมเมนต์น่ารักอยู่ตลอดเวลาเลยคู่นี้ เนาะ ใช่ค่ะ
ดิฉันอยากมีโมเมนต์ได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวบ้างจังเลย ก็ยังดี ตอนนี้นั่งรถทัวร์ส่วนตัวก่อนก็ได้
เครื่องบินเจ็ตที่มันน้อยเพื่อนมันไม่เยอะนั่งรถทัวร์เพื่อนเยอะดี ใช่จะได้ไม่เหงา
ป้ายหน้าเลยลูกพี่